มาดูเรื่องของเศรษฐกิจกันหน่อยนะคะ
เวลาที่เราจะไปใช้บริการแท็กซี่
คือเวลาที่เราเรียกเองมันเสี่ยงอยู่แล้วแหละ

ต้องไปส่งรถบ้างไม่กดมิเตอร์บ้าง
ทีนี้ที่เวลาที่เราไปที่ห้างสรรพสินค้า
ไปเรียกแท็กซี่ห้างเขาก็เจอปัญหาแบบนี้เหมือนกันนะ
คือแท็กซี่ปฏิเสธผู้โดยสารของเขา
ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมก็มีการโพสต์ภาพ
ข่าวนี้กลับกลายมาเป็นประเด็นในโลกโซเชียลอีกครั้งหนึ่ง
คือห้างเขาก็โพสต์แท็กซี่ที่ปฏิเสธผู้โดยสาร

จริงต้องบอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่นะ

เป็นภาพป้ายประกาศของศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์

ก็ระบุหัวข้อสั้นบอกว่าเอาให้อาย
ดังกล่าวก็มีเลขทะเบียนรถแท็กซี่ที่ไม่ปฏิบัติตามกฎ

แล้วระบุว่ามันเป็นเดือนกันยายน

เมื่อกี้ที่เห็นคือบอกเลขทะเบียน

ส่วนใหญ่จะเป็นปฏิเสธผู้โดยสาร
แล้วส่วนน้อยในป้ายนั้นเนี่ยนะ

เขาก็บอกว่าป้ายนี้จริงมีมาประมาณสักปีหนึ่งแล้ว
เป็นมาตรการหนึ่งในการป้องปราม
ไม่ให้รถแท็กซี่ปฏิเสธผู้โดยสาร
กดมิเตอร์เวลาที่ลูกค้าจะใช้บริการ
แล้วการขึ้นป้ายแบบนี้ถือว่าช่วยแก้ไขปัญหาได้ในระดับหนึ่งนะคะ
เพราะว่าทางผู้ดูแลเรื่องเกี่ยวกับรถแท็กซี่
เขาก็จะไม่ให้รถที่อยู่ในป้ายประกาศ
เข้ามารับผู้โดยสารในพื้นที่ของศูนย์การค้าเลย
แล้วนอกจากนี้เจ้าหน้าที่ของทางกรมการขนส่งทางบก
ก็ได้เรียกคนขับรถตามทะเบียนที่มันปรากฏอยู่ในป้าย

รวมถึงมีการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
ส่วนเรื่องของการขยายผลมาตรการดังกล่าวไปทุกสาขาเนี่ย

แต่ต้องผ่านความเห็นชอบจากฝ่ายบริหารเสียก่อนนะคะ

จริงแล้วเราก็เคยเห็นเคยเป็นข่าวเป็นคราวมา
อีกที่หนึ่งก็คือที่สยามภารกร
ตอนนั้นที่ดิฉันเห็นเป็นข่าวก็คือมีนาคมปีห้าแปด
เขาขึ้นป้ายประกาศแบบนี้เหมือนกันนะคะ
เป็นการนำเลขป้ายทะเบียนรถมาติดเลยมาบอกเลย
แล้วเอาทะเบียนรถคันพวกนี้ที่ปฏิเสธผู้โดยสารเนี่ย
นำส่งต่อกรมการขนส่งทางบกให้พิจารณาบทลงโทษด้วย
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะคะในการเรียกแท็กซี่เนี่ย
ศูนย์การค้าเขาจะให้ทางเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
เรียกให้กับผู้โดยสาร ถ้าเกิดคันไหนปฏิเสธปั๊บเนี่ย
รปภจัดการเลยให้ออกจากคิวไปเลย
แล้วก็ห้ามไปรับผู้โดยสารคนอื่นด้วย
ท็กซี่ปฏิเสธผู้โดยสาร แล้วก็ไม่กดมิเตอร์ การทำแบบนี้นะของทางห้างนะ ถือเป็นเรื่องที่ดี
เพราะจะได้ทำให้คนขับแท็กซี่เองเกิดความตระหนัก
แล้วก็สำนึกในการปฏิบัติหน้าที่
แล้วก็เห็นด้วยกับการที่ห้างรายอื่นๆเนี่ยห้างที่อื่นๆจะทำแบบเดียวกัน
ถามคุณผู้ชมละกันคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไร
ถ้าเกิดจะให้ทุกห้างมีป้ายแบบนี้ขึ้นประจานเลย
ซี่คันไหนปฏิเสธผู้โดยสารไม่กดมิเตอร์
คิดเห็นยังไงส่งมาบอกกันหน่อยนะคะผ่านทางไลน์หน้าจอ

เอาแต่ต่างชาติอย่างเดียวนะฮะ แกล้งเป็น speak ภาษาอังกฤษอย่างเงี้ย